คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ก็มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถทัวร์อีกนะครับ
ใช่ค่ะเป็นรถทัวร์โดยสารคือออกเดินทางจากหนองคาย
มุ่งหน้าไประยองแล้วตอนขับมาถึงช่วงโคราชเนี่ย
ไม่รู้ว่าคนขับหลับในหรือเปล่านะคะ
ปรากฏว่ารถพลิกคว่ำแล้วก็ตกร่องข้างทาง
ทำให้ผู้โดยสารที่อยู่บนรถได้รับบาดเจ็บ สามสิบ กว่ารายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวถนนมิตรภาพ
ขาเข้าจังหวัดนครราชศรีมา

ที่บ้านดอนตะแบงตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงค่ะ

ทีมกู้ชีพกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดโนนสูง
ก็รีบเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็ไปเจอรถโดยสารปรับอากาศ
ทัวร์สีฟ้าขาวคันนี้พลิกคว่ำตะแคงข้าง

แล้วก็รู้ข้อมูลว่ารถทัวร์คันนี้
ออกจากจังหวัดน้องคายจะมุ่งหน้าไประยอง
พอมาถึงจุดตรงนี้ค่ะที่โคราชเนี่ย
คนขับหลับใน
ก็เลยทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง
ผู้โดยสารที่อยู่บนรถมีทั้งหมด สี่สิบสี่ คน
ได้รับบาดเจ็บ สามสิบเอ็ด ราย
แล้วก็สองรายมีอาการน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่ามีแผลที่บริเวณศีรษะแล้วก็ลำตัว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโนนสูง

ให้สืบหาข้อได้จริงในเรื่องนี้
เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ